คุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกในรอบ หก ปีที่มีการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง
เป็นครั้งแรกแล้วก็รายบุคคลหลายคนเนี่ยตื่นเต้นเลยโดยเฉพาะเราสองสาวก็ตื่นเต้นด้วยนะคะ
ติดตามกันตลอดทั้งวันเลยอย่างที่ฝ่ายค้านเขาบอกไปเขาบอกว่าจะขึงพืชนายกรัฐมนตรีเนี่ย
สองวันติดเลยก็คือเมื่อวานกับวันนี้วันนี้ตามกันต่อนะคะแต่พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศเมื่อวานก่อนเลย
เมื่อวานนี้ฝ่ายค้านค่ะก็รุมยำใช้คำนี้ได้เลยนะคะพยายามตั้งคำถามไปที่ตัวนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในการแก้ปัญหาปากท้องเศรษฐกิจคือยิ่งแก้ค่ะคุณผู้ชมยิ่งแก้เศรษฐกิจ
คนจนก็โจรเข้าไปอีกคนรวยก็รวยขึ้นไปอีกไม่ได้พูดเองนะคะ
เป็นข้อมูลที่มาจากฝากฝั่งฝ่าย

นำไปสู่ปัญหาความเหลื่อมล้ำเหลื่อมล้ำ

กลับเป็นห้าตระกูลเจ้าสัวในไทย

มาจาก ห้า ปีก่อนกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท
ในขณะที่พฤติกรรมของนายกรัฐมนตรี
เข้าข่ายเอื้อพวกพ้องให้กับนายทุนใหญ่

ขาดธรรมภิบาลในการบริหารประเทศ
คนที่เมื่อวานนี้ลุกขึ้นให้ข้อมูล
แล้วก็เป็นคนที่อภิปราย

ก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
มาจากอดีตพักอนาคตใหม่

ตอนที่ขึ้นพูดเนี่ยคุณผู้ชมคะแนะนำตัวเจ็บแสบมาก

กระผมพิธาลิ้มเจริญรัฐผู้แทนราษฎรแบบบัญชีราย
ชื่อจากพักที่มีประชาชน หกจุดสาม ล้านคนเลือกมา
แต่ถูกสารรัฐธรรมนูลเจ็ดคนยุบไปครับ
แล้ว ก็พูด ไล่ ต่อ ไปเชิญ ฟังค่ะ ไม่ มั่นคง หนึ่ง เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่มั่งคั่ง และการพัฒนาไม่มีอะไร ว่าใครกันแน่ที่มั่นคง ใครกันแน่ที่มั่งคั่ง และใครกันแน่ที่ยั่งยืน คำตอบที่ผมสรุปได้
ก็คือว่าคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของประเทศนี้ไม่มั่นคง

และการพัฒนาไม่มีอะไรที่ยั่งยืน
รัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
อัดฉีดอีกกี่แสนล้าน
เดี๋ยวเงินก็หมุนเข้าไปสู่ในทุนไทย
ว่าในการนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาล

เพราะมีหลายอย่างเข้ามาอยู่ในเป็นปัจจัย

ก่อนหน้านั้นเราสามารถทำขึ้นได้ถึงสี่ขึ้นไป

แต่ช่วงนี้ก็ปรากฏว่ามีเหตุการณ์มีเหตุการณ์ในเรื่องของเศรษฐกิจโลก

ความเสี่ยงต่อผลกระทบต่อเศรษฐกิจและพี่น้องต่าง

เริ่มตั้งแต่ประมาณกลางปีสองพันหกสิบเอ็ดถึงหนึ่งปี

จะไม่มาใช่ไหมมอบหมายให้บิ๊กช้าง
แต่ปรากฏว่าท่านปรากฏตัวค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้เราไม่ได้เห็นอารมณ์หงุดหงิดของท่าน

แต่เราก็ถามแหละว่าทำไมท่านดูไม่หุดหงิดเลย
ท่านบอกว่าภรรยาก็คืออาจารย์น้อง
อาจารย์นราพรจันโอชานะคะบอกว่าสั่งกำชับมาเลย
บอกว่าตอนอภิปรายในสภาอย่าทำคิ้วย่นอย่าหน้าบึ้ง
อย่าอารมณ์เสียต้องใจเย็นให้ท่องไว้

ส่วนบรรยากาศตอนที่มันไม่ราบรื่น

จังหวะที่คุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคาม

ถึงความร่ำรวยผิดปกติของนายกรัฐมนตรี

โดยใช้คำว่าคุณคุณและคุณทุกครั้งไป
แทนการเรียกยศพลเอกของคุณประยุทธ์
ก็เลยทำให้เกิดการประท้วงกันขึ้น
จากสอสอฝ่ายรัฐบาลเป็นระยะ

แต่ประชาชนจะเห็นถึงมารยาทของผู้พูดเอง
เท่านั้นแหละค่ะทำให้คุณเอ๋ปรินาไกลคุบเนี่ยนะคะ
สสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐประท้วงเลยค่ะ
บอกว่าอ้าวถ้าเกิดว่ามีคนเรียกคุณว่าคุณชวนบ้าง
อ่าคุณชวนบ้างอะ เออ
คุณชวนจะตอบว่าไงเชิญฟังค่ะ สุภชัยนั้นดิฉันคิดว่า

ให้คุณชวนหลีกภัยช่วยพิจารณา
เพราะว่าคำวินิจฉัยของท่านต่อท่านสสสุประชัยนั้น
ดิฉันคิดว่าเรื่องของความเหมาะสมเรื่องของสิ่งต่างนั้น
มันสามารถควบคุมได้ในการประชุมรัฐสภา
หากผู้ใดมีการเรียกท่านประธานสภาว่า

มันก็สามารถควบคุมได้นะคะ
จึงขอให้ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยค่ะ
เขาไม่เรียกอ้ายก็ใช้ได้ครับ
ก็ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับว่า
ภาษาไทย คือมันก็ไม่เหมาะสมพวกหนู
แต่ว่าจะปลุกว่าคำนี้ไม่สุภาพ
ให้พูดคำอื่นเนี่ยมันก็ไม่ได้
คุณชวนนะท่านเป็นคนที่มีประสบการณ์นะ
ก็ตอบกลับไปแบบคนที่มีมารยาท

การอภิปรายไม่ไว้วางใจวันแรก
จบลงในเวลาเที่ยงคืนสี่สิบเจ็ดนาที
ประธานสั่งพักการประชุมและนัดประชุม
วันนี้ต่อในเวลาเก้าโมงครึ่งนะคะ
ไกลคุบเนี่ยแกอภิปรายเนี่ยก็อย่าไปถือสาอะไรแกเยอะ

เอามันได้เอามาได้ ค่ะ เอานี่ไงได้มาหนึ่งช็อตเมื่อวานนี่ไง นอกจากเนื้อหาการอภิปราย